คุณผู้ชมคะสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกนะคะ
การอนามัยโลกประกาศเมื่อ สามสี่ วันก่อนว่าถือว่าเป็นการระบาดใหญ่
ตัวเลขในบ้านเราตอนนี้อยู่ที่มุมจอค่ะณวันนี้กระทรวงสาธารณสุขออกมาแถลงอย่างเป็นทางการ
ว่าพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มอีกห้าราย
แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปเป็นลักษณะของการติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อน
คือกลุ่มคนที่เขาไปเที่ยวด้วยกันอยู่ด้วยกันรวมตัวกัน
แพร่กระจายกันอยู่ในกลุ่ม เนี่ยค่ะ ใช่ฮะ
หลักกระทรวงสาธารณสุขออกมาแถลงค่ะว่าณวันนี้เนี่ยติดเพิ่มห้านะคะ
ในห้าคนนี้จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มค่ะคุณผู้ชม
กลุ่มแรกเนี่ยสองคนเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบหก กับผู้ชายอายุ
๒คนนี้ไปสังสรรค์กับผู้ติดเชื้อสิบเอ็ดรายที่เล่าไปเมื่อวานนะคะ
ที่แถลงไปเมื่อวาน เขาบอกว่ามีอยู่สิบห้าใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ติดเพิ่มอีกสองอีกสองค่ะ ในกลุ่มเดียวกันนี่ไงเป็นกลุ่มก้อน ในกลุ่มของเขา
ส่วนกลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยสามรายนะคะติดมาจากผู้ป่วยรายที่ห้าสิบ
ซึ่งผู้หญิงไทยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีที่เพิ่งเดินทางมาจากสถานเสริมความงามที่เกาหลีใต้
ทำให้น้องชายอายุสิบเก้าที่สัมผัสใกล้ชิดติดเชื้อไปด้วย
ผู้ป่วยรายที่ห้าสิบเจ็ด ไปกินเลี้ยงในผับ กับกลุ่มเพื่อนอีกสิบเอ็ดคน
ทำให้มีเพื่อนสองคนในกลุ่มติดเชื้อไปด้วย
พฤติกรรมคล้ายกันคือดื่มเหล้าจากแก้วเดียวกัน
แล้วก็คุยกันอย่างใกล้ชิดเป็นเวลานาน
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามอาการเพื่อนอีกแปดคนในกลุ่มนะคะ
ว่าติดเชื้อด้วยหรือเปล่าค่ะ
แล้วก็ผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยก็คือว่าสัมพันธ์กับผู้ที่มาจากต่างประเทศ หรือว่ามีประวัติสัมผัสกับคนต่างประเทศ
แล้วก็มีไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็มีพฤติกรรมนะฮะ
ที่ไม่เหมาะสมนะฮะเช่นการดื่ม อาหารดื่มกินนะฮะ
ร่วมเครื่องดื่มนะฮะแก้วเดียวกันสูบบุหรี่มวนเดียวกัน
แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกันนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือว่าผู้ที่ไปต่างประเทศ
ก็ไม่ปฏิบัติโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มประเทศเสี่ยงที่เราได้ประกาศไปแล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นผลเนี่ยที่ทำให้เกิดการติดต่อกันได้ง่ายนะครับ
แล้วก็ทำให้เพราะฉะนั้นคืนควรจะต้องปรับนะฮะพฤติกรรม
สำหรับสถิติผู้ป่วยในเมืองไทยนะตอนนี้นะคะ มีผู้ป่วยสะสม เจ็ดสิบห้า ราย ครับ
รักษาหายกลับบ้านได้สามสิบห้าราย อยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาลสามสิบเก้าราย
เสียชีวิตหนึ่งศพนะคะอันนี้เฉพาะในบ้านเรา
ถ้าทั่วโลกตอนนี้ติดเชื้อกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนเสียชีวิตเกือบ ห้าพัน คนแล้วนะคะ
วันนี้ผมได้คุยกับรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
ว่าแล้วสถานการณ์อย่างนี้มันจะอยู่กับเรายาวนานขนาดไหน
ทั่วโลกด้วยนะแล้วจะหายกันเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวหลังสองทุ่มเล่าให้ฟัง ช่วงนี้เวลาน้อย
เดี๋ยวหลังสองทุ่มเล่าให้ฟังแต่ว่าดูเรื่องนี้ก่อน

ใช่ค่ะออกกำลังต่อยมวยแล้วเป็นคนที่เข้าฟิตเนสตลอดเวลา
ค่ายมวยโอ้แต่จะว่าไปคุณเขียนมาสอน
นักฟุตบอลอาชีพที่เมืองนอกยังติด

ทิวดีนวันนี้อัดคลิปวีดีโอของตัวเองความยาวสามสิบวินาที

บอกว่าเขาเนี่ยติดโควิด สิบเก้า แล้วนะฮะท่านไปฟังนะฮะ ครับผมแมทธิวครับ ก็อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบยิ่งคนที่ใกล้ชิดผมและ
ได้สัมผัสผมในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาครับว่าผมเป็นโควิด
ไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทย

ยังไงผมจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมา
หลังจากนี้หลังจากที่ที่มีข้อมูลเพิ่มเติมครับ
แต่ยังไงก็แจ้งไว้สั้นก่อนแล้วกันนะครับ

สิบเก้า ครับ นี่ฮะ คนในวงการบันเทิงไทยคนแรกนะคะ ใช่ ก็ก็ต้องชื่นชมที่เขารีบออกมาบอก
ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาใกล้ชิดเขาในช่วงก่อนหน้านี้
จะได้ไปตรวจไปหาหมอ จะได้กักตัว ถูกต้อง นะทั้งกิจการงานทั่วไปอ่า
รายการโทรทัศน์เนี่ยนะฮะมีคนเจอเจอคุณแมททิวเนี่ยเยอะแยะไปหมดอ่า
จะครอบครัวอีกนะครับซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามไปยังผู้จัดการ
บอกว่าตอนนี้ลีเดียแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวอีกสองคน
ก็ไปโรงพยาบาลแล้วนะฮะเพื่อจะไปตรวจเหมือนกันนะครับ ส่วนแมททิวเองเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการของการที่จะต้องไปรักษาอาการ
ตามขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับลูกทั้งสองคนญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิดที่อยู่ในบ้าน
ทุกคนก็จะเข้าสู่การกักตัวหมดนะครับ ทีนี้พอไปย้อนนะฮะว่าก่อนหน้านี้นะครับ
ก่อนที่แมททิวจะบอกว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าเขาได้ไปไหนมาบ้างนะครับ
ถ้าดูจากความเคลื่อนไหวในอินสตราแกรมส่วนตัวแล้วก็การเปิดเผยจากที่ต่างๆนะครับ
กุมภาพันธ์ แมททิวกับกลุ่มเพื่อนสนิทไปร่วมงานวิ่งมาราธอนที่จังหวัดระยองนะฮะ
จัดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา
จากนั้นความเคลื่อนไหวส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอยู่กับครอบครัว
แล้วก็ที่ค่ายมวยของเขานะฮะค่ายมวยโคงสิทธา
มีนาคมไปวิ่งมาราทอนอีกงานหนึ่งที่กรุงเทพ
ซึ่งก็มีพระเอกดังอย่างบอมธนิน แล้วก็หนูเล็กก่อนบ่าย
ค่ะสองคนนี้เขาก็ไปตรวจแล้วเขาโพสต์แล้วในอินสตาแกรม
มีนาคมลีเดียภรรยาของแมททิวดีนนะครับ
ได้โพสต์คลิประหว่างชกมวยกับแมททิวที่ค่ายมวยนะฮะอ่า
จนวันนี้ครับสิบสามมีนาคมแมททิวก็ออกมาบอกว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบ
นะฮะหลายคนก็ต้องรีบไปตรวจกันในช่วงเวลานี้นะครับ
บางจุดบางสถานที่เขาก็ประกาศที่จะปิดพื้นที่ไป
ใช่ค่ะต้องขอบคุณข้อมูลนะคะที่คุณแมททิวออกมาบอก
ไล่เรียงหมดเลยว่าก่อนหน้านี้ไปไหนมาบ้าง
เรื่องข้อมูลที่เป็นจริงแบบนี้มันสำคัญคนจะได้รู้ตัวและระแวดระวังกันจริง
เราได้สอบถามไปยังผู้จัดการของแมททิวดีนนะครับ
ซึ่งเขาก็ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ใกล้ชิดอะใช่ไหม
ต้องติดต่อพูดคุยกันอยู่ตลอดเนี่ยตอนนี้ผู้จัดการของแมททิวบอกว่า
เดี๋ยวรอผลตรวจอีกสองวันถึงจะทราบนะส่วนว่าผู้จัดการของของแมททิวเขาจะติดหรือไม่ติดอะไรด้วยหรือไม่เนี่ย
แต่เบื้องต้นคุณหมอบอกว่า ร่างกายของผู้จัดการส่วนตัวแมททิวดีเนี่ยแข็งแรงดีไม่มีอะไรน่าห่วง
ทีนี้มันมีคำถามว่าแล้วบุคคลทอดต่อต่อไป คนที่ไปเจอแมททิวโดยตรงเขาก็ไปตรวจแน่นอนละรอผลกัน
แล้วคนที่เจอคนที่ไปเจอแมททิวอีกทีนึงอะ
มาสอนเนี่ยวันนั้นพี่ไปเจอผู้จัดการของแมททิวหรือพี่ไปเจอคนนั้นที่เขาเพิ่งไปเจอแมททิว
คือไม่ใช่วงรอบแรกวงรอบที่สองวงรอบที่สามที่เจอกันเป็นทอดแบบนี้จะทำยังไง
ผู้จัดการของแมททิวดีนบอกว่าคุณหมอบอกว่าถ้าเป็นบุคคลทอดที่สามเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องกังวลเพราะโอกาสจะติดเนี่ยมันยากมาก
มันไม่ใช่ว่าแบบจะติดกันไปเรื่อยจนแบบเป็นวงรอบไม่รู้จบ
มันอาจจะติดยากมากแต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ติดนะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ท่านก็อาจจะรอต้องรอคนวงรอบก่อนท่าน
ไปตรวจก่อนแล้วติดเชื้อหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าท่านอยู่วงรอบที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วท่าน
โอเคท่านอาจจะกังวลแต่ท่านไปตรวจตอนนี้ท่านก็อาจจะยังไม่เจอก็ได้
ใช่เพราะว่าช่วงระยะการฟักตัวก็ใช้เวลาด้วย
ถูกต้องนะฮะหนูเล็กก่อนบ่ายนะครับ
แล้วก็เพิ่งอัดรายการด้วยกันอันนี้ถือว่าใกล้ชิดแน่นอนนะฮะ
ก็เนี่ยฮะเดี๋ยวฟังคลิปแล้วกันนะครับที่เธออัดเอาไว้นะครับ

ลูกยังเล็กค่ะก็เลยเป็นห่วงลูกด้วย
แต่คุณหนูเล็กก็ไปตรวจใช่ไหมไปตรวจแล้วนะครับ
ก็ต้องเป็นกระบวนการตามรอบวงรอบไปนะครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราจะต้องรู้ตัวเอง

คุณผู้ชมก็ถามมาเยอะว่าจะสังเกตตัวเองยังไง
อันดับแรกก็คือจะมีอาการไข้ เหมือนเป็นไข้แล้วก็จะไอ เหมือนเป็นไข้เลย
นี่ล่าสุดเพิ่งมีคนที่เรารู้จักไปตรวจนะ
หมอเขาตรวจปอดค่ะเขาบอกสำคัญมากเลยคือฟังที่ปอดจะรู้เลย
ว่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
คือเสียงปอดของคนไม่ป่วยกับคนป่วยต่างกันเลยคุณหมอบอก

ไม่งั้นเดี๋ยวต้องกักตัวสิบสี่วัน
ดีเจนุ้ยนะแล้วก็กายรัชชานนท์ก็เป็นแขกรับเชิญเทปเดียวกับแมททิว
นะฮะก็เดี๋ยวดูว่าเขาคงจะไปตรวจกันนั่นแหละนะครับ
ดาราอีกหลายคนนะที่ไป ซ้อมมวยที่ค่ายมวยของแมททิวไม่กี่วันที่ผ่านมา

เพื่อรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยฮะ

พี่หนุ่มคงกระพันธ์นัทเทพหัสดินเจ๋งบิ๊กแอส ทันธนากรนะเต้นันทสัยอาร์ตพระสุทธิ์
นี่นะครับ อาคารมาลีนนท์ ที่เขาอัดรายการกัน
อัดอยู่ชั้นสิบนะฮะเป็นชั้นบันทึกเทปรายการ
ก็ประกาศให้พนักงานกลับแล้วก็ทำความสะอาดบิ๊กคลินนิ่งกันนะฮะ
แล้วก็ให้พนักงานที่ใกล้ชิดหยุดดูอาการไปสิบสี่วันด้วย
ประกาศทำความสะอาดฆ่าเชื้อกันเรียบร้อยแล้ว
ก็ขอเป็นกำลังใจขอให้ทุกคนแข็งแรงนะคะขอให้ไม่ติดนะคะ
แพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กรณีของคุณแมททิวดีนนะคะ
คือท่านอธิบดีบอกว่าไม่ได้ไปต่อว่าคุณแมททิวอะไรนะ
คือนักข่าวมาถามเฉยเฉยวันนี้มีข่าวใช่ไหม
นักข่าวไปถามว่ากรณีคุณแมททิวที่ออกมาประกาศด้วยตัวเอง
ว่าตัวเองติดเชื้อโควิดสิบเก้าออกมาประกาศด้วยตัวเอง
ผิดถูกอย่างไรทำได้ไหม
คือท่านอธิบดีบอกว่าคือถ้าคนออกมาบอกแล้วไม่ได้ติดเชื้อจริง
อันนี้จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ฐานให้ข้อมูลอันเป็นเท็จแล้วทำให้คนแตกตื่น
แต่กรณีคุณแมททิวเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุข
ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นคนติดเชื้อเพิ่มอย่างเป็นทางการ
วันนี้ไม่ได้อยู่ในประกาศเจ็ดสิบห้าคนเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยไม่ใช่

ไปตรวจเจอเองดังนั้นคนที่ไปตรวจเจอเองครับ

เขามีหน้าที่ต้องแจ้งไปที่กระทรวงสาธารณสุข
เพื่อให้ประกาศออกมาเป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการ

เพื่อที่คนอื่นที่เคยใกล้ชิดกับผมจะได้ไปจัดการตัวเองกัน นะคะ
ดังนั้นนะตอนนี้สิ่งสำคัญมากก็คือ
โดยงานภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องให้ข้อมูลชัดเจน
ตรงไปตรงมาและถูกต้องเพราะประชาชนจะได้รับมือและเตรียมตัวถูก
ประชาชนเองก็เหมือนกันก็จะต้องรับผิดชอบต่อสังคม
สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง และเราก็ต้องระวังป้องกันตัวเองด้วยนะคะ
ถ้าจะไปตรวจกับโรงพยาบาลที่ไหนก็ลองดูว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจโรคนี้ด้วยหรือเปล่า

เรื่องนี้เรายังตามให้ต่อนะครับท่านผู้ชมครับ